ครับ ข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะ ใหม่
มาแล้วครับผม แก๊งในฝัน แก๊งยังบลัด ครับผมวันนี้
ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันคืออะไร
เอ้ามันคือยังบลัดไงพี่โพดุลเข้าเหรออ่าด้วยฮะ
ด้วย มีผลคน อะไรมารวมตัว ฝนตกขี้หมูไหล อะไร
ไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม เกี่ยวหมดแล้วฮะเพราะอยู่กลุ่มเดียวกันครับ นะครับผมอะไรนะฮะ น้ำน้ำเลี้ยง เลี้ยงกันแต่เช้าเลยนะครับ เออกลุ่มอะไรฮะ กลุ่มอะไรฮะ ครับผม เลี้ยงกันทุก วัน เอ ออ้าววันนี้แต่ละท่านก็ติดภารกิจ นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมาเลยก็ได้ครับ
ถ้าคิดว่าจะทำงานกันแบบนี้มาบ้างไม่มาบ้างไม่ต้องมา

ใช่ไหม งานเยอะไม่ต้องมาก็ได้พี่ม้า ใช่ครับ
อยากไปอยู่กับแฟนอยากจะไปเกาหลงเกาหลี

ไปเลย นะฮะมันหมดเวลาของคุณแล้ว ครับผม
นี่พูดไม่เหมือนตอนที่ตัวเองยังไม่มา

เสร็จพร้อมหนูนี่ไง อ๋อเหรอ ไปต่อยมวยหรือไปติดครูมวย ไปต่อยมวยเล่น
ไปต่อยมวยจะไปต่อยมวยไม่สนใจเลยไปต่อยมวย อ๋อไปลูบกล้ามอย่างเดียวพี่ว่า
แล้วก็จะไปเติมโบ อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่าเพราะฉะนั้นก็ตามที่พี่หนุ่มบอกแล้วกันเนาะ
ครับผมเราก็ทำกันสามคน อยู่กันต่อไปนี้ก็อยู่กันแค่นี้ นะ ครับ ครับ นะฮะ
เอาไปเรื่องแรกวันนี้นะครับเรื่องราวของหนูน้อยห้าขวบนะครับ
เลือดข้างในสมองนะฮะคือก่อนหน้านี้ได้มีการเสนอข่าวไป
เป็นเรื่องราวของครูนะฮะที่จันทบุรีนะครับ
คือติดภารกิจในการสอนเด็ก พ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยนำลูกเนี่ยนะฮะไปฝากคุณป้าคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเลี้ยงดูลูกนะครับ
เอาเด็กเนี่ยไปฝากไว้แบบค้างคืนด้วย ครับ

พอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งฝากเอาไว้สามคืน

เพราะว่าครูเนี่ยติดสอนที่กรุงเทพ นะครับ ฮะ
แล้วก็ทางสามีเองก็เป็นครูเหมือนกัน

หลังจากนั้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือทางป้ากุ้งเนี่ยก็โทรศัพท์ไปบอก

ลูกชายเนี่ยมีอาการคอพับคออ่อนครับผม หลัง
จากนั้นเนี่ยก็เลยพาไปหาคุณหมอปรากฏ

ตรวจอาการปรากฏว่าไปพบว่าเด็กเนี่ยนะฮะลักษณะ

มีทั้งเลือดเก่าแล้วก็เลือดใหม่ แล้วที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นก็คือดวงตาของเด็กเนี่ยนะครับประสาทตาเนี่ยมีเลือดออก ฮะ

คุณหมอบอกเลยนะว่ามีโอกาสนะครับที่ตานั้นจะบอดได้

อาจจะมองไม่เห็นนะฮะไปจนกระทั่งแบบจนโตจนตลอดชีวิตเลย นะครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดเลยนะครับก็ได้มีการประชุมแพทย์กันแล้วนะครับ
ที่ให้การรักษาน้องสมาร์ทก็คือเด็กชายคนนี้
คือแพทย์ทางด้านสมองแพทย์นิติเวศนะฮะ
เพื่อที่จะสรุปหาสาเหตุของการเกิดเลือดข้างในสมอง
ภายหลังการประชุมนะครับในแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติ
ท่านเป็นผอโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับ
ท่านก็กล่าวว่าจากการตรวจพิสูจน์นะครับก็พบว่า
อาการเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนั้นไม่ได้เกิดจากโรคธรรมชาตินะฮะ
ทั้งนี้พบว่ามีเลือดออกทั้งเลือดเก่าแล้วก็เลือดใหม่
ซึ่งเลือดเก่าที่ออกมานั้นมีไม่น้อยมากว่าเจ็ดวัน
เหตุที่เกิดนะครับน่าจะมาจากการที่เขย่าตัวเด็กเนี่ยแรง
ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน โดยกระทำลักษณะเดียวกันหลายๆครั้ง โอ้โห

เนื่องจากไม่มีร่องรอยของการฟกช้ำดำเขียว
หรือว่าอาการบาดเจ็บใดที่เกิดขึ้นในในผิวชั้นนอกที่เห็นนะฮะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้
ซึ่งตามธรรมชาติของร่างกายเนี่ยอาจจะมีการดูดซึมไปเรื่อย
และขณะนี้นะครับไม่มีเลือดใหม่ไหลออกมาแล้ว
ซึ่งยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
ทั้งนี้พัฒนาการอาจจะถดถอยไปบ้าง
แต่อาจจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นไป
ส่วนเรื่องของจอประสาทตานะครับขณะนี้ต้องดูว่าเลือดที่กระจายอยู่เนี่ยสามารถหายไปได้หรือไม่
หรืออาจจะมีแผลนะฮะเป็นแผลเป็นที่จอประสาทตา
ซึ่งก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนต้องรอประเมินอาการ
แต่อาจจะไม่ถึงขั้นที่ทำให้ตาบอด อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวที่ดีนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้ข่าวออกมาเนี่ยมีการประเมินว่าอาจจะตาบอดได้หรือตามองไม่เห็นได้
ล่าสุดนี้หมอเห็นแล้วนะครับมีการเข้าไปดูเลือดนั้นต้องดูนะครับว่าจะหยุดไหลอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่หมอบอกเลยว่าอาจจะไม่ทำให้ตาบอดแล้ว ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ครับผม
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานยืนยันนะครับว่าตำรวจนั้นทำงานอย่างเต็มที่
ซึ่งจะต้องมีการสอบปากคำพ่อแม่รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็จะมีการไปตรวจสอบพื้นที่นะฮะ ฮะ
ขอข้อมูลจากแพทย์พร้อมประวัติการรักษาก่อนนำมาประมวลดูนะครับว่าเกิดจากการกระทำผิดอาญาหรือเปล่า
หลังได้รับการอธิบายจากแพทย์เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ นางสาวธิดารัตน์ก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยคงต้องรอผลการตรวจสอบ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ ครับ อะฮะ
ซึ่งคงต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย

คือจริง ๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเด็กเนี่ยเขามีกฎข้อห้ามอยู่แล้ว เด็กเนี่ยตั้งแต่คลอดจนห้าเดือนจนขวบนึงเนี่ยเขาไม่ให้แบบไปเขย่าตัว

ไม่คือเลือดเนี่ยคือข้างในเนี่ยมันยังมันยังมันยังไม่นิ่ง ยัง ไม่เข้าที่

เขาเนี่ยยังไม่ได้แบบ กระหม่อมยังนิ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังนิ่ม
มันมีโอกาสที่เลือดเนี่ยจะคลั่งหรือซึมอะไรอย่างนี้
นะฮะตรงนี้นะครับผม
คนที่ มีลูก ระวังให้ดีเลยนะฮะอันนี้สำคัญจริงๆ นะครับรวมถึงเด็ก เล็กๆอะ ถูกอืม
ถ้าเกิดว่าคุณจะพาเด็กหรือลูกคุณเนี่ยไปฝากพี่เลี้ยง
ไว้ใจไม่ไว้ใจอะไรยังไงเนี่ยคือคุณต้องมีการบอกกล่าวเอาไว้ก่อนเลยว่า
อย่าไปเขย่าลูกฉันนะอย่าอุ้มอย่างนี้นะมันมีเหตุแบบนี้นะ
คือมีคุณหมอเขาเตือนมาแล้วนะต้องบอกให้หมด
รวมถึงบางทีพี่เลี้ยงที่เราไว้ใจไม่ได้ก็ต้องระวังสักนิดนึง
ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นข่าวเหมือนกันนะฮะ
อันนั้นไม่ได้อันนั้นไปประกาศหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ

พอมาสมัครเสร็จปุ๊บก็เอามาดูแลที่บ้านหนึ่งวันหนึ่งคืน
หลังจากนั้นก็บอกว่าฉันต้องทำงานเยอะ
ก็เอาไปฝากไปเลี้ยงที่บ้านเธอเลยได้ไหม อ่าฮะ
วันแล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กลับไปรับกลับมา
หลังจากนั้นปรากฏว่าก็ตอนแรกก็วีดีโอคอลหา
ลูกก็คุยกันกับลูกนะลูกก็อายุแค่แบบประมาณสักสองขวบมั้งตอนนั้นอะ

พอดีเรือที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ยมันหายาก

ที่หัวนี่มีรอยปูดปูดปูดเต็มไปหมดเลย โอ้โห ทำร้ายอะ

จนปูดหมดเลยนะแล้วก็เลือดในข้างในสมอง

เศร้านะแล้วที่สำคัญที่สุดคือคุณแม่เนี่ย

ผมเนี่ยเราเป็นคนจ่ายค่าทำศพไปให้เอง

คือคือน่าสงสารเคสนั้นก็น่าสงสาร
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีลูกเล็กอยู่ห้ามเขย่าเนอะ

โดยโดยเฉพาะแบบว่าถ้าเกิดต้องไปฝากคนที่ไม่รู้จักเลี้ยงเนี่ย
หรือว่าไม่มีประวัติความเป็นมาหรือแบบ
ไว้ใจยังไม่ได้ ต้องตรวจสอบให้ดี
ควรเลี้ยงเองดีกว่า เออคือเลี้ยงเองดีกว่า
หรือไม่ก็ฝากญาติของเราจริง
ที่สามารถดูแลเขาได้แล้วก็เราไว้ใจได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

วันนี้คุณผู้ชมหลายคนนะสวัสดีมาแล้วก็ไม่มีอะไรต่อท้าย

ชูจิตนะชูจิตนะชูจิตพิมพ์อะไรให้มากกว่านี้นิดนึงนะฮะ
คุยอะไรพวกเราก็ได้นะครับไม่รู้ว่ากลัวหรือแขยงนะฮะ
ข้างนอกฝนตกเอ่อติชดาติชดาอยู่ ปล่อยๆนะครับผม

เห็นไหมสวัสดีครับหมดเลยฮะไม่มีต่ออย่างอื่นเลยฮะ

นะครับไม่มีรอเรือด้วยไม่เป็นไรถือว่าเป็นแบบภาษาอินเทอร์เน็ต

อย่าเยอะขอร้องนะฮะชื่อนาคอย่าเยอะขอร้อง
นะครับผมอยากพูดคุยกับเราด้วยนะครับ
หลายคนทักแล้วก็ไปเหมือนแค่คนแบบว่าเออไม่อยากรู้จักอะ

วันนี้มาที่ข่าวของพี่เช้านะครับผักปลอดสารพิษแจกฟรีสิบตันครับ
มาเอาไปเลยชาวสวนโอดราคาตกต่ำแบบนี้ใครจะอยู่ได้ครับ
มาที่ข่าวนี้ครับชาวสวนประกาศแจ้แจกฟรีผักกวางตุ้งครับ
คุณผู้ชมฮะใครอยากได้มาตัดไปเลยครับกว่าสิบตัน
หลังจากราคาตกแบบจนแบบรับภาระไม่ไหวครับ
จ้างคนตัดไม่ไหวด้วยราคาตกถุงละยี่สิบบาท
แฟนเพจเพจหนึ่งครับบ่อตกปลาลุงเอกนะครับ
ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความประกาศ
ฟรีผักกวางตุ้งจำนวนมากครับเนื่องจากราคาเนี่ยไม่คุ้มฮะ
เกษตรกรบอกอยู่ยากครับแจกฟรีสิบตันก่อนทำลายทิ้งนะครับ
พรุ่งนี้อีกวันเดียวซึ่งมีคนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากนะครับ
จากการสอบถามนายธรรมนูลนะครับหรือว่าลุงเอกเนี่ย
อายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าของโพสต์นะครับผม
ตั้งแต่เริ่มปลูกผักชาวสวนเนี่ยต้องไถไปสองรอบ
แล้วก็หวานเมล็ดพืชเสร็จแล้วต้องขึ้นน้ำให้ปุ๋ย
ใช้คนงานถอนหญ้าแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยไปเรื่อย
ตรงส่วนนี้ล้วนเป็นต้นต้นทุนทั้งหมดนะครับจนมา
ถึงวันที่ต้องตัดผักขายซึ่งไม่ได้มีแค่ผักของนครปฐมเพียงอย่างเดียว
ยังมีผักที่ส่งมาจากที่อื่นด้วยเช่นที่บ้านโป่งราบรี
อย่างผักกวางตุ้งเนี่ยถุงละห้ากิโลกรัมตอนนี้คิดว่าเท่าไหร่
กิโลก็ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ดีอะ
เอาไป ห้ากิโลอะราคาใช่ไหม ผักละกวางตุ้ง พี่หนุ่มว่าเท่าไหร่

ตอนนี้ ห้า กิโลขายได้ ยี่สิบ กว่าบาท

กิโลไม่ถึงห้าบาทเลย
ใช่ กิโลละสี่บาท ไม่ถึง สี่บาท กิโล ผมคิด แพงไปไหมเนี่ย
บาท ถูกต้องฮะพี่หนุ่มแพงมากเลย

ตอนนี้เหลือกี่อ่าตอนนี้ห้าโลขายยี่สิบกว่าบาท

ซึ่งราคาตกมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ปลูกตั้ง นาน ไม่หรอก ทำไมรู้ป่ะผมเคยซื้อผักกวางตุ้งเนี่ย แพงมากเลยนะ แพง ใช่
หรือว่าเอามาทำบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย กวางกวางที่คือคือคล้ายๆไอ้ซารารีอะไรนะ ใช่ไหม อ่าใช่ครับพี่หนุ่ม ใช่ฮะ นี่ อันนี้มีดอกเหลืองๆข้างบน

ถุงละ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาท

นะครับผม ราคาแต่ละวันก็ไม่เท่ากันยกตัวแย่มานะฮะ ประมาณ สาม เดือนที่แล้วครับ ราคาผักกวางตุ้งขึ้นถึงราคาถุงละร้อยกว่าบาท โอ้ยอยู่ไม่ได้นะ ตัวอย่าง
ชาวสวนก็ยิ้มได้ครับนะฮะแต่หากราคาต่ำกว่า ยี่สิบ บาทแบบนี้ ชาวสวนบอกอยู่ไม่ได้ครับ
เฉพาะค่าจ้างตัดผักก็สู้ไม่ไหวแล้วต้องนำรายได้ช่วงที่ผักขายได้ราคาดีเนี่ยมาเฉลี่ยเอา
ลุงเอกก็กล่าวต่ออีกว่าผักกวางตุ้งที่แจกฟรีเนี่ยประมาณสิบตันนะครับ
เป็น ผักจากไร่ของหลานๆนะครับผมเพื่อนบ้านที่ปลูกติดกัน โอ้โฮ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าขายไม่ได้ราคาเขาจะฝังกลบเลย
แต่ตนเห็นแล้วเสียดายจึงนำมาโพสต์ให้คนเนี่ยเอาไปแจกวัดครับ

หรือว่าไปที่สถานธรรมนำไปเลี้ยงสัตว์นำไปประกอบอาหารบางส่วน
ก็ใช้เครื่องตัดย่าตัดผักแล้วเอาไปโยนให้ปลาในบ่อกิน
ตันมัน เยอะมาก สิบ ตันเยอะมาก โอ้ น่าสงสารมากนะฮะตอนนี้ วันนี้ราคามันถูกฮะ
ชาวสวนก็ดึงราคาไว้พ่อค้าคนกลางเนี่ยไม่มาตัด
เพราะว่าตัดยังไงก็ไม่คุ้มมันเข้าเนื้อครับ
ส่วนชาวสวนก็ชะลอไว้สองถึงสามวันแต่ผักมันอายุของมันเนี่ย
หากเลย สี่ห้า วันไปแล้ว มันไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ก็น่า
มันเริ่มเหี่ยวมันเริ่มเฉาแล้วมันไม่สดไม่กรอบ
ผักที่สวนก็เป็นผักปลอดสารพิษเพราะไม่ได้ขายแบบว่าไม่
ไม่ได้ขายเลยไม่ได้ฉีดอะไรเลยด้วยนะครับผม
ค่าจ้างคนงานตัดผักตกอยู่ประมาณวันละสามร้อย โอ้
ส่วนคนเดินผักแพ็กถุงเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทต่อวัน โอ้โห
ต้องใช้คนงานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ยิ่งไม่คุ้มใหญ่ คูณเข้าไป
เลยประกาศให้คนเนี่ยมาตัดออกไปแบบฟรีๆแต่ผักก็เริ่มไม่สวยแล้วนะครับ
แต่ที่แจกก็เพราะว่าต้องการเอาผักออกจากไร่ตัวเองเท่านั้น
หลังจากนี้ก็เริ่มปลูกผักชนิดใหม่อาจจะเป็นผักกาดหอมมะระ
หรือจะเป็นปลูกกวางตุ้งแบบเดิมเหมือนเป็นผักที่ชาวแถวนี้เขาคุ้นเคย
แล้วเขาก็ถนัดไง คือเขาก็ไม่รู้จะไป ไม่สมมติแต่ถ้าเกิดเอาคนจ้างคนมาถอนอีกก็
อันนั้นแพงนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็เลยต้องต้องดูว่าจะปลูกอะไรต่อไม่แน่อาจจะปลูกกวางตุ้งเหมือนเดิม

ราคาในภายภาคหน้าจะเป็นยังไง
แต่ผักกวางตุ้งนี่อร่อยนะ อร่อยมาก แต่
แต่อาจจะรอแป๊บนึงเพราะว่ามันจะเข้าเทศกาลกินเจไงคะ

ถ้ามาในช่วงกินเจนี่ถือว่าโอเคเลยเนาะ

แต่เขาก็คงเหมือนเร่งผลิตก่อน

กว่าจะขึ้นกว่าจะเลี้ยงดูกว่าจะให้ปุ๋ยอะไรกัน
มันยากนะผักนี่แจกฟรีเลย
ราคาโอ้โหเท่าไหร่นั้นโลละห้าบาท
โลละห้าโล

ตกสี่บาท อือหือ ถูกเกิน โอ้โห ตายแล้ว

ความหวังแห่งชาติ อ๋อมิสเตอร์ลอตโต้ วันไหนวันนี้เหรอ ยังค่ะ

วันอาทิตย์นี้เหรอ วันอาทิตย์นี้ออกค่ะ ครับผม

อืม โอ้ชัดเจน ไปแจ้งก่อน

ประกาศรางวัลยอดเยี่ยมสาขาต่างๆฮะ ครับ
ผลปรากฏว่า ลิเวอร์พูลครับ เจ้าหงแดงลิเวอร์พูลคว้าไปถึง สาม รางวัลครับ

รางวัลนะฮะผมจะอ่านรางวัลให้ฟังแต่ละรางวัลนะครับ

ฟานไดค์ซัดไปสองรางวัลเลยนะครับ
และกองหน้ายอดเยี่ยมจะเป็นใครไปไม่ได้ มนุษย์ต่างดาว

นี่คือบรรยากาศการมอบรางวัลต่างๆครับ

สองคนนี้ทราบไหมฮะนักเตะคนไหนไปทะเล

ใช่ครับผมเขาไปทะเลเขาเจอหาดครับผมนะครับ

ก็ชนะสเปอร์ทีมโปรดของผมไปในรอบชิงชนะ

ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถเลี้ยงผ่านเขาได้เลยนะฮะ

พอตอนนี้วิเคราะห์ได้ถึงการเปิดแล้วเปิดเปิดศักราชใหม่ของ
ตอนนี้เปิดมาก็ลิเวอร์พูลก็ สามแต้มเก้าแต้ม ก็ยังแรงอยู่

หรือว่าเป็นแชมป์แบบว่าแชมป์แบบ

นะฮะ แล้วข่าวลือการยืมตัวมีจริงไหมฮะอิตาลีจะไปอิตาลีไหมฮะ

แล้วรู้ไหมพอเขาไปจับเนี่ยกันอะ
จับไอ้จับติ้วที่ต้องไปเจอกันในไอ้แชมเปี้ยนลีก อะ
ยูฟ่าเนี่ย ทำไม โพสต์อะไร แล้วอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะ แสบมากเลยเนี่ย เขาโพสต์กรุ๊ปเคเว้ยมีแมนเชส
ยูไนเต็ดสวนนงนุษย์แล้วก็มีฝ่ายดูแลสนาม
พุทธมนตรมีอดิศักดิ์คายย่าคลอง
กลุ่ม เดียวกัน อ๋อกลุ่มเดียวกันอยู่ ในกรุ๊ปเดียวกันแบบเนี้ย อีเจี๊ยบ อ่าฮะ

พวกไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้

เอานะพี่หนุ่มเพิ่งเริ่มฤดูกาล

นักเตะคนไหนทีมชาติไทยที่แบบซ้อมหนักสุด

นักเตะคนไหนไม่ต้องตามไงนักเตะคนไหนซ้อมหนักสุดรู้ไหม
ซ้อมหนักสุดเหรอ ซ้อมหนักสุดเลยคนนี้ ทีมชาติซ้อมหนักสุด
ธีรทร ธีรทร ธนงศักดิ์ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครฮะ

เกี่ยวอะไรพี่อ๋อคือคนอื่นกลับไปแล้ว

โซนอฟสกายานะฮะชานเมืองปุชคีโนโอ้โห
อยู่ที่มอสโคเนี่ยนะฮะที่รัสเซียต่างพากันตกตะลึงคุณผู้ชมครับ
เมื่อไปพบว่าในห้องพักของหญิงรายหนึ่งที่ชั้นสองนั้น กลายสภาพเป็นแบบนี้ฮะ
รังหนู มีรังหนูอาศัยอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว
มานะครับว่าเพื่อนบ้านรายหนึ่งเนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นของอุจจาระบนพื้น
เออ จึงมีการเขียนจดหมายร้องเรียนไปที่ดูเอ่อ
ผู้ดูแลอพาร์ทเมนต์นะครับบอกให้เข้ามาช่วยดูแลมาตรวจสอบหน่อย

คือปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการเข้าไปตรวจสอบครับ
ปรากฏไปเจอเนี่ยแหละฮะมีกลุ่มหนูเนี่ยหลุดเข้ามา โอ้โห
เข้าไปในห้องของเพื่อนบ้าน ที่อยู่ด้านล่างครับ
เขาบอกเขาทนไม่ไหวนะครับบอกอยากให้ผู้ดูแลมาดูแลหน่อย
เมื่อทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเข้าไปก็พบหนูจำนวนมาก
ในห้องของหญิงรายดังกล่าว ทั้งหนูบ้านหนูสายพันธุ์ เฮ้ย
รวมถึงสายพันธุ์ฟิกสฟิงค์นะฮะ ซึ่งหลาย ๆ ตัวก็ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาที่นี่ เขาเลี้ยงนี่
พวกมันเนี่ยอาศัยอยู่ทุกซอกทุกมุมของห้องนะครับแม้กระทั่งใต้พื้น
กัดแทะกินอาหารรวมถึงสิ่งของกระจัดกระจาย
สภาพห้องนั้นสกปรกเต็มไปด้วยเศษซากขยะ
หนูบางตัวอยู่ในสภาพหิวโซนะฮะอดอยากกินซากของเพื่อนมันเองนะ
โห บางตัวตายมันกินซากเลย
รายงานเปิดเผยนะครับว่าเจ้าของห้องคนนี้เนี่ยนะฮะ

ซึ่งได้รับการยืนยันจากญาติของเธอโดยระบุว่า
เธอทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดขององค์กรท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ครับ
แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับเธอก็ต้องลาออก
เนื่องจากเหตุผลทางด้านสุขภาพ
ในช่วงที่เธออายุประมาณ ห้าสิบ ปีครับเธอมีปัญหาสุขภาพ
เคยปรากฏว่ามีคนเคยไปเยี่ยมเธอนะฮะ
แต่ตอนนั้นเห็นว่าที่ห้องเนี่ยมีหนูแค่สองตัว
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการพาตัวเธอเองนั้น
ไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรับการรักษาแล้วนะฮะ

ทางอาสาสมัครก็จับพวกมันใส่กรงได้ประมาณ สี่ร้อย ตัวนะครับ

ผมเองก็เพิ่งเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก
จากการตรวจเลือดของหนูส่วนใหญ่พบว่าแข็งแรงดีนะครับ
แล้วก็มีหลายตัวเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนูที่มาจากเมืองต่าง

แบบแพะรวมๆกันอะ มีข้อความขึ้นมาชอบดูมากเลยค่ะอะฮะ
ไม่รู้ว่าชอบดูรายการเราหรือชอบดูหนูแท้
นะครับนี่ปล่อยแมวเข้าไปนี่ไม่รู้ทำไงนะ
แมวยังกลัวครับผมว่า แมววิ่งออกอะ แมว

ได้แล้วช่วงนี้จะมีเลขอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ

สุดยอด น้ำซุปกระดูกนะ โอ้โหเกี๊ยวซ่าป้า น่ากินมาก
ไก่คาราโอเกะปุ๊บเป็ดเป็ดอบ อยากไป

ป๊อปป๊อปป๊อป ครับผมกินกินฮาจิบังอะไรฮะ ตอนนี้กินพี่ภาคเขาชอบพาเด็กเขาไปกินบ่อย เฮ้ยจริงเหรอ คนไหน

ครั้ง ครับผมเส้นวางตัว ครับผม สุดยอดนะอยากจะลงหม้อสุกี้หน่อย
ได้แล้วก็วนสุกี้วนสุกี้เป็นสายพาน
เรื่องสุกี้ถามพี่เช้าอันนี้ member เขาเยอะ

ถูกต้อง ใส่ไข่แต่แต่แม่จ๋า ครับผม ครับผม
บวงสวงพ่อตาเพชรครับจากสุกี้มาบวงสวงกันเลย

สวิตช์อารมณ์ไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับสุดอัศจรรย์ฝนตกแดดออก
พระอาทิตย์ทรงกฎเกิดพร้อมกันนะครับ
มีรายงานว่าวานนี้ครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับที่ผ่านมา
เนี่ยที่บริเวณศาลหลักเมืองเก่าชัยบุรีตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
นายสุพัฒน์มูลเมฆนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชายบุรี
อำเภอเมืองพัทธลุงเป็นพิธีประธานในพิธีบวงสวงพ่อตาเพชรครับ
อดีตเจ้าเมืองเก่าชัยบุรีแล้วก็บวงสรวงศาลหลักเมืองเก่าชัยบุรีครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลในการจัดงานมหากรรม สามร้อยเก้าสิบ ปี
ชัยบุรีเปิดวิถีเมืองเท่พัทธลุงนะครับ
ซึ่งจังหวัดพัทธรุงร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ร่วมกันจัดตั้งขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับผม
ณบริเวณเมืองเก่าชายบุรีบริเวณสนามหน้าสารากลางจังหวัดพัทลุง
แล้วก็บริเวณนะครับหน้าศาลจังหวัดพัทธลุงนั่นเองครับ
ทั้งนี้ครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุ
การแสดงพื้นบ้านแล้วก็วิถีชาวพัทลุงให้ก้าวไกลแล้วก็เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นนั่นเองครับ
รวมทั้งการยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงไปสู่ระดับสากลนั่นเอง
ขณะที่พรามเปลี่ยนนะครับผมชื่อว่าพรามเปลี่ยนหัทยานนท์นะครับ
เจ้าพิธีกำลังทำพิธีบวงสวงพ่อตาเพชรอดีตเจ้าเมืองเก่าชัยบุรี
แล้วก็บวงสวงศาลหลักเมืองเก่าชัยบุรีอยู่นั้นเนี่ย
ก็ได้เกิดปฏิหารขึ้นครับซึ่งมีการเกิดฝนตกโปรยปลายแดดออก
แล้วก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นเวลานาน
ทำให้ผู้เข้าร่วมพิธีต่างตื่นเต้นแล้วก็อัศจรรย์ใจ
กับเหตุการณ์ดังกล่าวก่อนหน้านี้เนี่ย
พิธีบวงสวงพ่อตาเพชรอดีตเจ้าเมืองเก่าชัยบุรี
แล้วก็บวงสวงศาลหลักเมืองเก่าชัยบุรี
ห่างเหินมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับ

ที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในอนาคต

และเป็นที่น่าสังเกตว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวง
ในครั้งนี้แล้วสภาพเหตุการณ์ก็เข้าสู่ปกติ
โดยไม่มีการเกิดฝนตกแดดออก
และเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎแต่อย่างใดครับ

ฝนตกแดดออกพระอาทิตย์ทรงกลดฟื้บ

ปกติ แล้วก็ไม่มีฝนตกโปรยปลายมาอีกเลย

ถือว่าเป็นสิริมงคลของชาวพัทธลุงนะครับ

มึงจะอะไรเขาอะ ก็พ่อผมเป็น

ไม่รู้ว่าจะมีอะไรยาวกว่านี้ นึก

ใจฟังว่าเอ๊ะมันต้องมีปฏิหารอะไรเพิ่มแน่เลยพัทธลุง
ไม่มีมาด้วนไปด้วนนะครับผม
พัทลุงเหรอ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่นิดนึง

แล้วก็ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน

นี่ติดตังค์ไม่มีเงินติดตังค์

พ่อพี่หนุ่มไม่มีเงินไงเป็นคนพัทลุง

เออลุงร้อนเหรอเออลุงร้อนเลยว่าเออ
ป้าก็ร้อนพัดเถอะป้าเลย

เธอป้าเนี่ยเข้าใจนะครับ ผม เอออ่า

เขาแห่ไปดูซากลูกวัวประหลาด
สองหัวสาม หู

เป็นชาวบ้านที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เขาไปดูลูกวัวประหลาดนะฮะ
ที่เพิ่งเกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่

ซึ่งผู้ที่พบเห็นตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตีเลขเด็ดกันนะครับ
โดยนายเสงี่ยมนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี
เจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับสี่
หมู่สามตำบลแทร่ช้าง

มีสองหัวสามหูสี่ตานะครับที่คลอดออกมาก่อนกำหนดแล้วก็ตายไป
ได้มีการจุดทูบจุดเทียนนะครับอธิษฐานขอลูกวัวตัวดังกล่าวนั้น
ไปสู่สุขติก่อนนำซากวัวใส่กล่องโฟมนะครับ
แล้วก็นำไปมอบให้กับประสุทธิ์อำเภอสรรกำแพง
เพื่อตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการตายนะครับ
แล้วก็จะมีการเก็บดองเอาไว้ศึกษาด้วย

มีใบหูแล้วก็น้ำหนักประมาณทั้งหมดสามกิโลกรัม
เกิดจากแม่วัวชื่อว่าแม่ขาว

ตัวเองนั้นซื้อแม่ขาวมาเลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนแม่พันธุ์

ก่อนหน้านี้เนี่ยตกลูกมาแล้วห้าครั้ง

ซึ่งลูกวัวทุกตัวนั้นมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง

แล้วอยู่ก็ตกลูกก่อนกำหนดออกมานะครับ
แล้วก็ตายก่อนที่ตนเองนั้นจะไปพบนะครับ
ซึ่งตัวเองนั้นเลี้ยงวัวเนื้อเนี่ย
ขายมาหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะฮะ
ไม่เคยพบเห็นวัวประหลาดอย่างนี้มาก่อน

ดูสิครับไม่รู้ตัวผู้นะแต่ว่ามี

เดียวเป็นตัวเดียว เนี่ยนะฮะชาวบ้านเองเนี่ย

ไปขอเลขนะครับเขาบอกเลขที่ได้มาเนี่ยมีสอง

ครับผม ครับผม นี่แทบจะหมดแผงแล้วนะฮะ

แต่สองสามสี่หรือสองสามสามน่าสนใจค่ะ

สองหัวสามหูสี่ตา อ๋อสองสาม
ใช่ไหมสองหัวสอง
หัวสามหูสี่ตาแล้วเจ็ดศูนย์สี่ล่ะ
เลขที่บ้านเขาเจ็ดสิบทับสี่ เลขที่บ้าน

เก้าอะห้าเก้าเลขเมื่อกี้เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเหรอห้าห้าหก เลขทะเบียนรถ

นะฮะเหลือ เลขกล่องเหลือเลข กล่องโฟม มาตอนนี้ ทุก อย่าง ไม่แต่แต่ทุกวันอาทิตย์

แต่จะเบิ้ลเลขท้ายสามตัว

สามอะไรเงี้ย สองสามสามสองแปดแปด บ่อยมากเลยนะ อืมอืมอืม แม่ถูกหรือแม่เรารับเนี่ย ถูกถูกถูก ถูกพี่ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
งวดที่แล้วก็ถูกฮะ อ๋อเหรอฮะถูกรางวัล
ตำบลท่าชุมพลอำเภออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
มีเสียงเล่าลือจากชาวบ้านแห่ไปขอเลขนะ
ถูกกันหลายงวดจากศาลกุมารแห่งนี้ครับ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบชาวบ้านหลายสิบคนเลยนะฮะ

แห่ทยอย มาขอ เลขเด็ด นี่ น้ำแดง

นี่รถเก๋งรถอะไรเต็มไปหมดเลย

ยังพบแผ่นปูนกว้างยาวประมาณหนึ่งเมตร

จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าแผ่นปูนนี้เป็นแผ่นปูนปิดหลุมศพ

ที่เสียชีวิตขณะอยู่ในท้องได้เจ็ดเดือน
พ่อแม่และญาตินำมาฝังไว้บริเวณดังกล่าวครับ
และมีคนมาขอเลขเด็ดถูกไป แล้วหลายงวดครับนี่นี่นี่

นางพรพิมลทวีวงอายุ สิบเก้า ปีครับ
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลบางตะโนด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
แล้วบอกว่าหัวใจน้องเต้นปกติดี
เสร็จแล้วให้ยาพาราและกลับบ้านได้ครับ

น้องหลุดออกมาโดยเอาขาออกแต่หัวติดอยู่
จึงโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลมารับ

น้องไงฮะน้อง กุมารฮะ อ่าเป็นกุมารฮะ นะครับผม
จึงโทรศัพท์เรียกรถโรงพยาบาลมารับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่า
จึงมาถึงบ้าน ขณะนั้นไม่ได้พาหมอทำคลอดมาด้วย จึงต้องไปคลอดที่โรงพยาบาล
ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าน้องมีอาการหัวใจเต้นช้าและเสียชีวิตแล้วนะครับ
จากนั้นจึงนำน้องพอสเนี่ยมาฝังไว้บริเวณเขตวัด โดยขออนุญาตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพลแล้วนะครับ
แล้วก็ฝังไว้ที่โคนต้นโพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ก็ให้โชคแก่เพื่อนๆและชาวบ้านนะฮะจากเลขรถที่บรรทุกศพมาครับ
ทะเบียน ห้าสองหก ถูกเลขสามตัวบนตรงๆเลยนะครับ
บนตรงๆคืออะไรครับ สามตัวบนตรงๆ โอ้โหคุณโชคดีมากนะฮะ ครับผมเหลืออีกสามตัวคุณได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะ สามตัวบนตรงๆเลยครับ ห้าสองหก
ถูกนะฮะ ชาวบ้านที่มาช่วยกันขุดหลุมฝังศพน้องพอสครับ
เลยถูกหวยกันคนละหลายหมื่นบาทนะฮะ โอ้โหสุด ยอดฮะเดี๋ยวก่อนมันไม่
เท่านั้น ครับผม อันนี้เราไม่ได้มาเพื่อให้ไปเล่นกันหรือไง

คุณรู้ไหมผมจะบอกให้กศธชเขาเรียกไปทีแล้วนะ

อ่านตามที่แองจี้ได้เขียนมานะครับผม
จนถึงงวดที่ผ่านมานะฮะ

ส่วนตนคนเป็นแม่เนี่ยคุณพรพิมลเนี่ยบอกว่าไม่เคยเล่นหวยไม่เคยซื้ออะไรเลย
แต่มีเพื่อนๆที่ถูกก็นำเงินมาเอาทำบุญให้กับน้อง
อย่างไรก็ตามครับบรรยากาศล่าสุด
มีชาวบ้านทยอยมาขอเลขเด็ดที่ศาลน้องพอสอย่างต่อเนื่องหลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไป ครับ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

ไม่ไหวจะไหว้กันแล้วครับถ้าน้องพอร์ตมาขนาด
เห็นยืนท่าเดียวกุมารคิดคิดว่าใช่ ไม่ใช่ โห

ตัวบนเป็นเจ็ดหกนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ครับผม

ชาวบ้านเลยเสี่ยงดวงกลับถูกก็เลยถูกฮะ
ซึ่งงวดที่จะถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้คุณผู้ชม
หลายคนได้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เขาระบุมานะฮะ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม หนึ่ง

ไปรวมกับข่าวหมูสามสองหัวนะฮะ

อันนี้ข่าวที่เกิดขึ้นจริง สุดท้ายต้องทำมาหากินนะคะ คือมันเป็น
ไม่อยากให้คุณผู้ชมถูกสามตัวบนเหมือนกับเขา
ซื้อต้องซื้อลอตเตอรี่ เออ ลอตเตอรี่
หรือถ้าจะไม่ให้ซื้อเลยเนี่ยก็ไม่ต้องออกสลากมาก็จบ
ใช่ไหม เหมือนบุหรี่ไม่อยากให้สูบก็ไม่ต้องออกมาขาย ครับผม
ไม่ต้องออกมาขาย ครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปซื้อสลากกินแบ่งกัน
ทำไมคุณไม่เล่นฮะ หมดตั้งแต่เกาโชแล้ว
มายถึงว่าดู ดูทีวี ดูทีวี ครับผม อิตาลีอิตาลีอิตาลีบอล อิตาลี ครับ อืม ไม่ได้กินแน่นอน

ตั๋วเครื่องบินทำไมคุณต้องกากบาทด้วยฮะ

แบบถาวรหรือว่า มันมี มีกากบาทด้วย

หวย จับตาเลขทะเบียนรถสาวท้องอั้นไม่อยู่คลอดลูกเองนะฮะกา บนเครื่องเลย
ริมถนนเป็นเพศชายนะครับ
เหตุ เกิด ขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับโอ้ แม่นแม่น
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
เขาไปช่วยกันทำคลอดนะให้กับนางสาวสิริรักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

เกิดปวดท้องแล้วก็คลอดลูกกระทันหันที่เบาะนั่งข้างคนขับ
ในรถเก๋งทะเบียนเชียงใหม่ ริมถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ ครับ
คืออย่างนี้ฮะไปสอบถามนายชาญวุฒิอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นสามีของทางนางสิริรักษ์คนนี้นี่แหละครับ
เขาขับรถออกมาจากบ้านพักย่านอำเภอสารพี
จะไปส่งภรรยาไปคลอดลูกนะครับที่โรงพยาบาลนครพิง
แต่ยังไม่ทันจะถึงโรงพยาบาลเลยภรรยานั้นเกิดปวดท้องหนักนะฮะ
แล้วก็น้ำคล่ำนั้นแตกตนเองจึงรีบจอดข้างทางนะครับ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้มารับตัว
แต่ระหว่างรอปรากฏว่าภรรยานั้นคลอดลูกออกมาแล้ว
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เลยช่วยกันตัดสายสดือทำความสะอาด
แล้วก็ใช้ผ้าพันตัวนะครับทำให้ร่างกายเด็กนั้นอบอุ่น
ก่อนที่เจ้าหน้าที่นะครับจะนำแม่แล้วก็ลูกนั้น
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ ครับ
โดยนายชาญวุฒิก็บอกนะฮะว่าดีใจมากๆเลยที่ทั้งเมียทั้งลูกนั้นปลอดภัย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือ
อย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องนี้โด่งดังสะพัดเลย

หกสี่แปดเก้า หกสี่แปดเก้า นี่ นะฮะ อืม นะฮะ นะครับรู้สึกว่าข่าวสามข่าวเนี่ย
เลขสี่มาแรงมากพี่หนุ่ม มีเกือบทุกที่เลย มีเกือบทุกข่าวเลย ใช่ไหม ดูด่วน
นะ อ่า อ๋อข่าวผมไม่มีฮะ เออใช่ อ่า
ข่าวคุณไม่มีนะฮะ นะครับของพี่หนุ่มมีแน่นอน ไม่มี มี
มี สองมา สองกับสามอ่านะครับ

เค สี่สิบแปด สี่เหมือนกั้ น สี่เหมือนกันเขาบอก ยอมรับ โอ สี่เหมือนกัน สี่แปดทำไมฮะ สี่แปด ครับผม

ส่วนอาเล็กกับน้องเต้ยเขาบอกว่าตอนนี้
รักยังมั่นคงอยู่ ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ครับ
รักของดาราคู่นี้ครับผม อเล็กกับเต้ยครับยังคงมั่นคงครับผม ฮะ
หลังจากโพสต์รูปนะฮะลง ไอ จี นะครับผมแน่นะฮะ
ลงรูปคู่นะฮะหนุ่มอเล็กซ์ธีรเดชครับออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่า
ความรักของเขากับเต้ยจรินพรครับยังดีอยู่ครับ
ไม่ได้ห่างเหินนะฮะส่อแววเลิกแต่อย่างใดครับ
ล่าสุดอเล็กก็ได้โพสต์ภาพคู่กับเต้ยนะครับ
ขณะดูหนังด้วยกันครับโดยงานนี้เจ้าตัวเปิดเผยว่า
ไม่ได้ลงเพื่อสยบข่าวร้าวนะฮะ ครับผม
แต่ไม่ค่อยมีรูปคู่เพราะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันบ่อยก็เท่านั้นเอง

ก็ไม่ได้ห่างครับแต่แค่ไม่ได้เจอกันเฉยๆครับผม

ไม่ได้สยบครับแค่หนังเรื่องที่ดูมันดีครับ

นี่ นี่นะฮะก็เลยลงรูปซะเลย

หวานนะฮะ นี่ นี่

ใช่ฮะชั่วโมงนี้ไม่มีใครหลอกกว่าเราแล้ว ครับ ครับผม ก็ไม่น่าโกหกกันตอนก่อออกอากาศนะครับผม
นะฮะ เราจำชื่อคุณไว้นะครับนะฮะ ครับผม นะฮะอืมนี่ฮะ
ยอมรับแล้วครับน้องแก้วใช้ของปลอมฮะตอนนี้หนักเลยโดนฉายาแก้วโรงเกลือ

นั่นน่ะใส่กุชชี่นะ ที่ห้อยอยู่นะกุชชี่ ถูกต้องครับ
ถูกต้องฮะแล้วทั้งแว่นตาทั้งกระเป๋ากระเป๋าเงินนะครับผมตรงนี้เป๋าสตางค์

จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างหนักนะครับถึงพฤติกรรมนะครับที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเป็นไอดอล

น้ำหนึ่งน้ำใสน้องมายูนะครับไม่ใช่มายูนะฮะอันนี้มายู

อ่าเปิดเผยว่าพวกตนเนี่ยไม่ได้ทราบเรื่องราวโดยละเอียดทั้งหมดนะครับ
แต่จะคอยให้กำลังใจกันมากกว่าโดยเรื่องที่เกิดไปแล้วเนี่ยก็อยากให้มันผ่านไป
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยแก้วจะโดนพักงานแต่ก็ยังมาเจอเพื่อนสมาชิก
มาซ้อมร้องเพลงมาซ้อมเต้นพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิม
ซึ่งแก้วเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
อย่างไรก็ตามครับทั้งสี่สาวยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
แต่ก็อยากให้มองหลายมุมครับเพราะว่ายังมีเรื่องดีอื่นอีก
พวกตนก็สามารถพยายามปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ทั้งนี้นะครับจากเรื่องที่เกิดขึ้นทางผู้ใหญ่ในต้นสังขบนะครับผม สังกัด
ขอเข้มงวดเรื่องพฤติกรรม และการใช้โซเชียลมีเดียของแต่ละคนให้มากขึ้น ซึ่งก็เข้าใจ
เพราะเป็นประโยชน์กับพวกตนเองนะครับ นะ ฮะเมื่อกี้ก็เป็นแบบกระเป๋านะคุชชี่ นะฮะมี นาฬิกา ปาเต็ก ปาเต็กนะแต่ว่าน้องที่น้องใส่ไม่ใช่ปาเต็ก เออเป็นปา ครับ ถูก กระเป๋า นาฬิกา อ่า นาฬิกาใช่ อ่าฮะ
เป็นปลาทิ้ง เออนี่ นี่ อ่าฮะ เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกปลาทิ้ง ปาเก้

กุชชี่แล้วเรื่องมันแดงมันได้ไงพระกุ้ง
คือต้องบอกว่าคือก็มีภาพออกงานต่างๆ มากมายครับ แล้วก็ต้องบอกว่านักสืบโซเชียลแล้วกัน เออคุณเล่าให้ฟังหน่อยผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
ก็มีบางกลุ่มบางพวกเขาก็ไปถ่ายรูปมา แล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับรูปของจริงฮะ
แล้วก็มาถามกันว่า เอ๊ะ ที่ใส่นี่มันแก้วใส่นี่มันจริงหรือปลอมยังไง

ปรากฏว่าก็มีแบบว่าเหล่าคนเข้าไปตอบกันเยอะแยะมากมายว่าของจริงต้องเป็นแบบนี้ฮะ
ก็มีเอารูปมาเทียบให้ดูเลยวงให้เห็นเลยว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นมันยังไง
ปรากฏว่าไม่เจอหลายชิ้นมากๆเลย นั่นแหละ ก็เลยแดงขึ้นมา อื ม
ถูกนี่ฮะเขาดูตรงกระดุมนะครับผม น่ะดุมนาฬิกาเห็นไหมตรงเม็ดมะยม นะฮะ ไหน เออเม็ดมะยม
มันจะมีแบบมีรอยมีขีดเพราะว่าอันของแท้จะไม่มี
ก็เทียบกันอย่างนี้เลยฮะ แม่เดี๋ยวนี้ อย่างว่าครับ ภาพก็ชัดโซ นะฮะ มันก็มี
ก็นะฮะซูมกันได้เห็นๆเลยครับ ถูกต้อง
ของพี่หนุ่มเป็นไงพี่หนุ่มเนี่ย กุชชี่ของผมนี่ low tax

ไม่หรอกแต่ว่าก็จริงแล้วเอ่อ

เพียงแต่ว่ามันผิดเรื่องของลิขสิทธิ์ถูกไหม

แล้วพอมาเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดเราเป็นคนที่คิดสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่ง

เพราะเราเป็นคนคิดสินค้าเราขึ้นมา

คนฟังยังหายากเลย เดี๋ยว
รอซิงเกิลใหม่จะออกแล้วเนี่ยยังไม่เข็ดทำอยู่ ครับผม อันเก่ายังไม่ทางไม่นี้ไม่ดังเลยอันใหม่มาแล้ว ครับเออนะอันเก่าเอาให้ได้ก่อนสิ โอเคโอเค

ป่ะเขาเขาอยากจะรีวิวอะไร
เต็มๆเลย ติดๆเลยป่ะ แน็ก หำใหญ่อะ พี่เชื่อไหมผมไม่ได้ตลกเลยนะจะ

ผมก็แบบเฮ้ยผมก็ปรึกษาเพื่อนเฮ้ย

แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่รับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง

แต่แบบผมไม่ไหวจริง เปล่ามันนาน อารมณ์มันไม่มาหรือยังไง
เมื่อไหร่ที่เห็นผมลงละครอะ

ไม่เหลือแม้แต่มอไซคันจิ๋ว
รีวิวหำใหญ่อะ พี่เชื่อไหมผมไม่ได้ตลกเลยนะ
จะจะส่งยังไม่ส่งยังไม่ส่งผมก็แบบเฮ้ยผมก็ปรึกษาเพื่อนเฮ้ย
มันมันต้องตลกแน่เลยนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่รับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง
เราก็ตัดสินใจแบบไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแบบถึงมันจะเป็นเรื่องจริงนะ
ที่หำผมใหญ่มาก ละครเนี่ยต้อง ผมไม่รับ คือ เรื่องเรื่องเป็นไงพระกุ้ง
เรื่องของเรื่องคือแน็กเขาบอกว่ามีสินค้าชนิดหนึ่งที่ส่งไปหาเขาเยอะมาก
นั่นคือ นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมสร้างสมรรถภาพเพศชายให้ขนาดใหญ่ขึ้น อ๋อ
นะฮะหรือเรียกแบบศัพท์แบบรู้จักกันอะไรก็คือก็คือ

ที่ปั๊ม พูดได้เพราะว่าเขาพูดมาแล้วเมื่อกี้

ผลิตภัณฑ์ เพื่อ บักหำบักหำ บักหำน้อยเนี่ย เป็นบักหำใหญ่

แต่ว่าในฐานะที่เขานั้นไม่รับทั้งละคร

รวมถึงมีสินค้าอื่นส่งมาอีกเขาก็ไม่รับรีวิว
เขายังพูดด้วยว่าแต่ของผมใหญ่อยู่แล้ว

ตัวเขายังไม่ทันกระแทกเลยเขาบอกว่า ค้ำ
ของเขาเนี่ยมาค้ำไว้ ทำ โอ้โห

อยากให้ตัดให้มันมันมันตรงกับประเด็นที่เรากำลังพูด

ผู้สื่อข่าวถามแบบจะรับละครบ้างไหม อ่า
ถ้าผมหมดตัวเมื่อไหร่ก็แสดงว่าผมรับแหละ

สุดยอดมากเลย เอาเงินไปช่วยตกกุ้งในบ่อ เอาไปเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมพี่หนุ่ม

เอ้าเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับ

นั่นไง พูดถึงใครพี่หนุ่มหรือเปล่า ใครอะ
ใครอะ เอาแล้ว มดดำ

ชอบเลยได้ใครก็ชอบไปเล่าให้เพื่อนฟัง

กลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่ครับผม นะฮะ ครับ

ใครครับพี่หนุ่มไม่มีหูรูด ไม่ดีไม่มีหูรูด

ไม่ได้ดูอะไรเลย นั่งเมากันอยู่

แอปใหม่ มาใหม่ แอปใหม่มาแรง แอปใหม่มาให้ดู มานำ เสนอ โชว์แอป

ไฮโซตีฟาดนางเอกกี่คน

ไฮโซหน้าตีปากไม่มีหูรูด

มาจากไหน โซเชียลเหรอ โซเชียลเหรอ โซเชียล โซเชียลโซเชียลค่ะ โซเชียล ไฮโซอันนี้อันนี้บอกก่อนนะผมอ่านตามข่าวนะ

ต้องเป็นเป่าประกาศให้โลกรู้

ประจวบกับเหล้าเข้าปากหู
เปิดทันทีเมาส์ในวงเล่าไฮโซกับเพื่อนๆฟังอย่างเมามันนะว่าได้นางเอกนางนี้เรียบร้อยโรงเรียนอินเตอร์ไปแล้ว อืม
จากนอกจากปากโอ้โหนอกจากปากไม่มีหูรูดแล้วไฮโซหน้าตีเนี่ยนะฮะที่ดูภายนอกแสนจะอ่อนโยนก็ยังเป็นคนอารมณ์รุนแรงนะครับ
ที่เคยคั่วกันอยู่พักหนึ่งนะฮะก็เคยถูกซ้อมต่อหน้าสาธารณชนมาแล้ว แต่โชคดีนางเอกลูกเสี้ยวไหวตัวทัน โอ้โห
อะไรครับคุณ คุณฮะ นั่งขอหวยกันนะฮะ
อยากรู้ก็ถามแองจี้เผื่อมีแบบเออหลังไมค์
แต่กำลังเอ๊ะเขาไฮโซจริงใช่ไหมคะ

เออ ไฮโซจริงเหรอพี่?

คุณผู้ชมก็กำลังลุ้นอยู่ว่าพวกเราคุยถึงใครกันอยู่เนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้าก่อนหน้าลูกครึ่งเนี่ยก็เป็นนางแบบสาว

เนี่ยมันก็ครับเขาเรียกว่าอะไร

ไม่น่าใช่ นี่น่าจะมั่วมา ไม่น่าใช่ เออ

ไฮโซหน้าตีภายนอกแสนอ่อนโยนอารมณ์รุนแรง

หนูคิดว่าน่าจะเร็วไปเนอะ

อะเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะมา ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
มึงจะคืบหน้าอะไรอีกอะ ข่าวมัน ข่าวมัน มั่ว ไอ้ผ้า หมดเวลา แล้ว ไปไป เอาหมดแล้วเหรอ

วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์

อย่าหมดเพียงแค่อาทิตย์แรกเก็บไว้ยันที่สุดท้าย